เราได้เห็นสัญญาณของพายุก่อนที่จะขึ้นฝั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นามิมันเป็นคลื่นลูกเดียวที่ซัดเข้าหาฝั่งเป็นคลื่นลูกใหญ่

แต่ว่ามันจะซัดเข้าหาฝั่งเรื่อยกินระยะเวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมง
ดังนั้นตรงนี้ค่ะมันก็เลยจะเกิดผลกระทบต่อเนื่อง
ทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการเคลื่อนตัวของเจ้าพายุลูกนี้นะคะ

จากระบบตรวจสอบระบบพยากรอากาศของไทยรัฐทีวี
พบว่าขณะนี้เริ่มเห็นตัวพายุปลาบึกชัดเจนมากขึ้น
ตอนนี้อยู่ห่างจากชายฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราช
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร
แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างทางเหนือเล็กน้อย
ความเร็วในการเคลื่อนตัวของเจ้าพายุลูกนี้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็จะมาขึ้นฝั่งจุดแรกเลยนะคะ
ก็คือที่อำเภอหัวไสปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ช่วงประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงเย็นนี้เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ก่อนขึ้นฝั่งเนี่ยพายุปลาบึกจะมีความเร็วลมสูงสุด
ใกล้จุดศูนย์กลางได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ครับ
พายุลูกนี้เคลื่อนตัวในแนวเฉียงนะครับกับพื้นที่กว้าง
โดยมีทิศทางขึ้นฝั่งในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
เลื่อนต่อไปยังจังหวัดสุราธานีครับ
ต่อไปที่พังงาและก็จังหวัดระนอง
จะใช้เวลาเคลื่อนตัวอยู่บนพื้นดินประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง

แต่การเคลื่อนตัวช้าแบบนี้บนพื้นดิน
มีอิทธิพลต่อพื้นผิวยังไงบ้าง
มีอิทธิพลต่อประเทศไทยต่อภาคใต้อย่างไรบ้าง
ก็คือจะมีฝนตกหนักต่อเนื่อง
ตั้งแต่ระยะทางจากจุดศูนย์กลางของพายุ

คุณก็ลองคิดดูนะครับว่าจากจุดศูนย์กลาง
ถ้าจุดศูนย์กลางอยู่ที่สมุทรนครศรีธรรมราชโอ้โห
หลายจังหวัดที่อยู่ห่างไกลไปประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร
ได้รับผลกระทบเรื่องของฝนตกหนักด้วยนะครับ
ก่อนที่จะลงสู่อันดามันแล้วจะกลายเป็นไซโครน
ลูกใหม่มุ่งสู่มหาสมุทรอินเดียต่อไปนะครับ
ทีนี้ลักษณะหน้าตาของเจ้าพายุปลาบึก

ถ้าเกิดว่าเราอธิบายให้เห็นภาพแบบเข้าใจง่ายนะคุณผู้ชม
นึกถึงเวลาที่เอามือไปกวนน้ำในโอ่ง

ลักษณะแบบทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะคะ
พายุมันจะหมุนวนเหมือนเป็นแท่งน้ำขนาดใหญ่
เหมือนกับเอาก้อนเมฆจำนวนมากมารวมกันแล้วก็หมุนวนเป็นกำแพง
ส่วนหัวของพายุจะมีลักษณะบานออก
กราฟิกที่เราทำหน้าจออยู่ตอนนี้
ซึ่งการเคลื่อนตัวของพายุปลาบึกบนพื้นดิน
แบบช้าในแนวเฉียงแบบนี้อันตรายนะ
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับระยะทาง
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชไประนอง
ระยะทางประมาณสามร้อยห้าสิบหกกิโลเมตร
เพราะว่ารัศมีที่เป็นแกนกลางของพายุ
จะพาดผ่านห่างออกไปประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร
ตรงนี้ค่ะถือเป็นจุดที่อันตรายที่สุดของพายุเลย
เพราะว่าเส้นทางตรงนี้ฝนจะมาตกหนักมากนะคะ
หนักขนาดไหนประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิเมตร
ในช่วงระยะเวลา ห้าถึงหก ชั่วโมง
แล้วก็มีลมหมุนแรงตลอดเวลาที่พายุเคลื่อนตัวผ่าน

คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกนัก
ถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบนะในกรุงเทพมหานคร
ปริมาณฝนตกหนักก็คือ ห้าสิบ มิลลิเมตร
อันนี้คือเกิดน้ำท่วมขังน้ำท่วมแล้วนะ
แล้วคิดดูสิระยะเวลา ห้าถึงหก ชั่วโมง
ปริมาณฝน สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิเมตรนี่หนักมากจริงๆนะคะ